ชุมชนห้วยแก้วนะครับในพื้นที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นหนึ่งในชุมชนที่อยู่บริเวณต้นน้ำดังนั้นจะเจอกับน้ำหลากเป็นพื้นที่แรกๆ
แล้วก็ล่าสุดนี้ก็เผชิญกับเรื่องของถนนถูกตัดขาดเสาไฟฟ้าเองก็ได้รับความเสียหายด้วย
เราไปติดตามบรรยากาศและก็สถานการณ์ล่าสุดพร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งสดมาจากพื้นที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แม้ว่าตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาเพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นครับแต่ล่าสุดเราได้รับรายงานนะครับว่าที่ชุมชนห้วยแก้วตำบลเขาน้อยในอำเภอศรีชนได้รับผลกระทบจนเส้นทางถูกตัดขาดแล้วครับ
หลังจากช่วงเย็นที่ผ่านมาที่อำเภอศรีชนฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีปริมาณฝนตกลงมาที่ระดับ สี่ถึงห้า
แม้ว่าจะเป็นการตกแค่ช่วงสั้นๆแต่ล่าสุดเราได้รับรายงานเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับว่าพื้นที่ชุมชนห้วยแก้วตำบลเขาน้อยอำเภอศรีชนเส้นทางได้ถูกตัดขาดอีกครั้งและไฟฟ้าได้ดับลงแล้วครับโดยคาดว่าปริมาณน้ำป่าไหลหลากน่าจะส่งผลให้เสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายครับ
ในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับชุมชนห้วยแก้วที่สามารถเชื่อมต่อถึงอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เส้นทางถูกตัดขาดไปแล้ว สิบเอ็ด จุด ไฟฟ้าใช้การไม่ได้นาน เจ็ด วัน แม้ว่าก่อนหน้านี้จะได้รับการฟื้นฟูจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่การเกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นอีกครั้งทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบอีกเป็นครั้งที่
สามครับ สำหรับชุมชนห้วยแก้วเป็นชุมชนในพื้นที่เชิงเขานะครับทำให้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมตั้งแต่ต้นน้ำ
ซึ่งที่ผ่านมาพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายกว่าหนึ่งร้อยไร่ครับ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสขึ้นไปสำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองครับ
และได้พูดคุยกับคุณลุงปีชาแซ่จุงนะครับที่ปลูกต้นปามทุเรียนและเงาะไว้นานกว่าสิบปี
และพบว่าสถานการณ์น้ำครั้งที่ผ่านมาทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายทั้งหมด สามสิบ ไร่ครับ ปีนี้หนักกว่าปีห้าสี่ ตอนปีห้าสี่นี่พวกสวนทุเรียนอะไรยังอยู่ได้ ยังอยู่ได้ของผมยังยังมีเต็มหมด อ่าหลากแต่ว่ามันมันไม่ แค่ท่วมขังอย่างเดียว

ครับ อย่างไรก็ตามนะครับบริเวณชุมชนห้วยแก้วนั้นเป็นพื้นที่เชิงเขาซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำครับ
ชาวบ้านก็บอกกับเราว่าหากเกิดสถานการณ์น้ำที่นั่นนะครับก็ปริมาณน้ำจะมาเร็วและไปเร็วครับ
ซึ่งพรุ่งนี้เช้าคงต้องติดตามสถานการณ์นี้กันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ